ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะนี่ก็เป็นที่พื้นที่ทางน้ำเหมือนกันนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีที่มีรายงานว่านักท่องเที่ยวชาวเยอรมันเนี่ยมานอนชายทะเลที่ชายหาดแหลมสิงห์แล้วก็หายไป อ่า
ก็ยังคงค้นหากันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมคะชายหาดแหลมสิงห์นะคะกู้ภัยเนี่ยลงเรือขับรอบเกาะ
แล้วก็ล่าสุดก็ต้องยุติการค้นหาแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นภาพเมื่อคืนนี้นะคะ กู้ภัยสว่างกตัญญูจุดแหลมสิงห์รวมถึงชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนค่ะ
ก็กระจายกำลังกันเดินตามหานะคะนายซีเทคเซบาสเตียนชาวเยอรมันนักท่องเที่ยวที่มานอนอาบแดดริมชายหาดแหลมสิงห์จันทบุรีตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายๆ
แล้วก็หายตัวไปทิ้งเอาไว้ก็คือรถจักรยานและสัมภาระนะคะก็ตามหาจนถึงห้าทุ่มก็ต้องหยุดค้นหา
แล้วก็เริ่มหาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้ ซึ่งตำรวจสภแหลมสิงห์กู้ภัยก็นำเรือเร็วและเรือท้องแบนแยกกำลังเป็นสองส่วนค่ะ
ข้ามไปที่เกาะเพื่อที่จะไปหานักท่องเที่ยวเขาสำรวจสามเกาะนะคะเกาะจุฬา
ซึ่งเกาะจุฬาเนี่ยเขาไปเพราะว่ามีพยานบอกว่าเห็นนักท่องเที่ยวชี้แล้วก็มองไปที่เกาะนี้นะคะ
เขาก็เลยไปตามหาที่เกาะนี้แต่ว่าก็ไม่พบร่องรอยใดๆนะคะอีกสองเกาะก็คือเกาะหนูกับเกาะนมสาว
ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะขับเรือสำรวจรอบนะคะแต่ว่าก็ต้องยุติการค้นหาเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
รวมระยะเวลาในการค้นหาเนี่ยเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หายไปเมื่อวานตอนบ่ายๆ แล้วก็วันนี้ก็ เพิ่งจะหยุดค้นหา ไป ครับ ตอนนี้เรากำลัง
ซึ่งทีมค้นหาคาดว่าถ้าหากว่านักท่องเที่ยวเกิดพลัดจมน้ำไปช่วงเย็นๆนี้น่าจะเห็นร่องรอยแล้วนะคะ
หรือว่าถ้าเขายังมีชีวิตอยู่น่าจะเดินทางกลับมาขอรับจักรยานและสัมภาระคืน
ซึ่งตอนนี้ทีมค้นหาก็ทำได้เพียงแค่รอเวลานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมครับข่าวนี้เป็น